ช่วงนี้ดูแลสุขภาพร่างกายเป็นอย่างดี
เพื่อหุ่นที่แบบฟิตแล้วก็เฟิร์ม
แต่ว่าล่าสุดมาดูกีฬายอดนิยมของหนุ่ม

จริงเอาจังมากนะกับการซ้อมเป็นที่สุดเลยช่วงนี้
เลิกงานเมื่อไหร่ก็ต้องบึงไปสนามก๊อฟทันที
และถ้าวันไหนไม่มีเวลาจริงพี่เขาค่ะบอกเลยว่า
ซื้อสนามย่าเทียมเอาไว้ที่บ้านจ้า
ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็เคยเผยว่าหากเป็นไปได้
อยากจะฝึกฝีมือให้ถึงขั้นเทิร์นโปร

ต่อด้วยพระเอกหนุ่มรุ่นน้องกันบ้างค่ะ

คนนี้ก็ขอโชว์สกิลความแม่นของวงสวิงด้วยเหมือนกันนะคะ

ให้กับการเล่นกอล์ฟแบบไม่แพ้ใครค่ะ
แล้วก็คู่หูคู่ซ้อมของหนุ่มเต้ยเขานี่นะคะ
จะบอกเลยว่าเป็นระดับโปรมือดีทั้งนั้นเลยจ้า

เอ้าตามมาต่อกันที่พระเอกหนุ่ม
ผู้ที่เพิ่งมีอินสตราแกรมเป็นของตัวเอง

นอกจากจะขยันโพสต์รูปการทำงานแล้วนะคะ
ก็ยังขยันอวดลีลาการเล่นกอล์ฟอีกด้วยเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าเห็นมาเงียบแต่ว่าช่วงนี้ก็อัพรูปเพียบเหมือนกันนะคะ
เออแบบนี้ก็หล่อดีเหมือนกันนะคะ
เอาไปต่อกันที่น้องชายคนเล็กดีกว่า

น้องชายคนเล็กคนนี้มากับมาตรนักกีฬานักกอล์ฟนะคะ
กระชากใจสาวได้อยู่หมัดเหมือนกัน

ก็เอาอยู่เอาใจทั่วบ้านทั่วเมืองเลยทีเดียวนะคะ

เรื่องของฝีมือก็ไม่ธรรมดาค่ะคุณ
น้องนายเนี่ยเขาก็เล่นมาตั้งแต่เด็กนะคะก็ไม่ธรรม
คุณแม่หมูเขาก็สนับสนุน

หนุ่มสุดแมนให้กับบูมกิดกล้อง

ด้วยเนื้อกีฬาของเขาอะเนาะ
เขาบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยจะเอาจริงเอาจังเรื่องการตีกอล์ฟมาก

ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหวานใจตัวจริงอย่างสาวกิฟต์ดราพดา
ก็ไม่พลาดที่จะต่างไปให้กำลังใจถึงขอบสนามเกือบทุกครั้ง
หวานกันขนาดนี้ต่อให้แดดร้อนสักแค่ไหนก็ไม่กลัวค่ะ ดิฉันเนี่ยไม่มีความรู้เลยนะคะเรื่องกีฬากอล์ฟเนี่ยถนัดอย่างเดียว ดิฉันถือร่มได้ดิฉันจะไปเป็น แคดดี้ เออนะคะโอ้ห่างไกลตีอะไรคะคุณ เออนะคะคุณแต่แคดดี้นี่ไม่ธรรมดานะก็ต้องดูทิศทางลมดูรีบนะอันนี้เป็นตั้งแต่เกิดแล้ว ค่ะเออไม่ไม่เกี่ยวนะคะเออก็เป็นงาน อดิเรกแล้วก็เกมกีฬา นี่ไงซ้อมผิวแทนรอแล้วเนี่ย เอาเหรอ ค่ะ
เขาชอบกันนะคะทำให้ลุคเนี่ยดู smart ขึ้นมา